สวัสดีครับเจาะข่าวเด่นนะครับรายการสดห้าโมงเย็นสิบเอ็ดนาทีนะครับ
วันนี้ขออนุญาตนำเสนอข่าวดีวันลอยกระทงจริง ๆ นะครับ
หลังจากคณะแพทย์โรงพยาบาลรามาธิบดีได้แถลงข่าวใหญ่วันนี้
ถึงอาการของปอทฤษฎีสหวงศ์นะครับ
โดยสรุปก็คือโดยรวมอาการป่วยดีขึ้น
สังเกตได้ว่าทั้งวันคนไข้ลืมตา
แม้เมื่อวานจะยากเพียงใด แต่เธอก็ผ่านมาได้ และฉันรู้เธอสู้มาหนักแค่ไหน
ฉันอาจเป็นแค่คนข้างหลัง
แต่มีกำลังใจให้เธอตั้งใจ
วันที่เธอหลงลงไป
ฉันก็เจ็บพร้อมกับเธอ
วันพรุ่งนี้หากต้องพบเจอ
ฉันก็พร้อมยืนข้างเคียง

เหมือนในทุกวันที่ผ่านมา

ขอให้เธอได้พบเจอ
ให้ได้เจอกับชัยชนะ
เส้นทางชีวิต
ที่เหลือยังอีกแสนไกล
อาจยังไม่รู้
พรุ่งนี้จะเจออะไร
ไม่มีแผนที่นำทาง
แต่ก็ยังต้องก้าวไป
ไม่ว่าจะทางไหน
เราจะก้าวไปด้วยกัน
ก้าวไปด้วยกัน
บนถนนอาจไม่ได้โรย
ด้วยกลีบกุหลาบยังฝัน
ไม่ได้สวยงามเหมือนละครเรื่องใด

แม้ว่ามันยากเพียงใด
ก็จะขอก้าวต่อไป

มชีวิตที่เหลือ

ไม่มีแผนที่นำทางแต่ก็ยังต้องก้าวไป
ไม่ว่าจะทางไหน เราจะก้าวไปด้วยกัน
ก้าวไปด้วยกัน